เราไปต่อที่จังหวัดแพร่กันหน่อยครับ
มีชาวบ้านไปถือป้ายประท้วงหน่วยงานเข้าไป
หรืออาคารไม้เก่าแก่อายุกว่าหนึ่งร้อยสามสิบปี

แล้วก็เป็นบ้านไม้ที่สวยงามมากคุณผู้ชม

กลายเป็นกองเท่าฐานเป็นกองไม้ไปแล้วอะครับคือคือมีการรื้อออกมาไม่เห็นซากเดิมแล้ว
สภาพแบบนี้เหลือแต่ดินเหลือแต่ต่อไม้ไปแล้วแต่ว่าจริงบ้านเก่าที่ก่อนจะลื้อจะสวยงามมาก
ชิ้นส่วนยังเหลืออยู่ เป็นหน้าต่างเป็นประตู ใช่ เนี่ยเป็นสีเขียวๆแบบเนี้ยครับ
กลุ่มชาวบ้านเขารวมตัวกันที่บริเวณที่เป็นจุดที่เคยตั้งอาคารเก่าแก่
นี่คุณดูภาพนี้อันนี้คือเดิมเป็นแบบนี้
สภาพยังดีอยู่นะคุณไม่ใช่สภาพซุดโทรมนะ
ใช่ฮะอายุหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดปีนะของบริษัทบอมเบเบอร์มาในสวนรุกขชาติเชตวันอำเภอเมืองจังหวัดแพร่ครับ
เมื่อวานเนี่ยชาวบ้านก็ไปถือป้ายอ่านกรอนเรียกร้องให้เปิดเผยข้อมูลและเหตุผลในการรื้ออาคารหลังนี้
นี่ก็ไปยืนชูป้ายกันค่ะนะเนื่องจากว่าวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ย
ผู้รับเหมาไปรื้ออาคารนี้อาคารนี้อย่างที่บอกไปว่าหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดปี
เพราะก่อสร้างตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยสามสิบสอง นะลื้อเสร็จเอาไม้ไปกองรวมกันไว้
ทำให้ชาวบ้านวิภาควิจารณ์ว่าเอ๊ะหน่วยงานนี้ทำไมทำไปโดยที่ไม่แจ้งชาวบ้านเลย
นะครับนะฮะก็ทำให้ชาวบ้านค่อนข้างไม่พอใจ
ขณะที่ข้อมูลจากสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สิบสามจังหวัดแพร่ก็บอกว่า
การกระทำอันนี้มันคือโครงการปรับปรุงซ่อมแซมอาคารเก่าแก่
เริ่มโครงการนี้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แต่เพิ่งอนุมัติในปีนี้
ภายใต้งบประมาณกว่าหกล้านบาท จากนั้นทางจังหวัดก็มอบหมายให้อธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
เป็นผู้ดำเนินการ และอธิบดีก็มอบหมายให้สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบสาม ดำเนินการรื้อถอนต่อ นะครับปกติต้อน ผม ญาติพี่น้องผม ผม
เจ้าหน้าที่ยืนยันการรื้ออาคารไม่ใช่การทุบทิ้งหรือทำลายแต่รื้อเพื่อมาสร้างใหม่เป็นการบูรณะปรับปรุงสร้างอาคารใหม่ขึ้นมา ค่ะ
เนื่องจากว่าอาคารเก่ามันเสื่อมสภาพซุดสมอย่างมากต้องลื้อถอนทั้งหมด
แต่ชาวบ้านคือมันเก็บไว้ก็ได้นี่ คือมันเป็นของเก่ามันควรจะเก็บไว้
ทำไมถึงบรื้อแบบนี้นะฮะแล้วหน่วยงานบอกว่าชื่อชิ้นส่วนหลายอย่าง
มันยังสภาพสมบูรณ์เดี๋ยวเก็บเอาไว้แล้วก็ปรับปรุงสร้างขึ้นมาใหม่
ให้มันคงสภาพแบบเดิมตามในรูปที่เคยมีนะฮะแล้วกำหนดการเนี่ย
ปรับปรุงก่อสร้างให้เสร็จภายในหนึ่งร้อยแปดสิบวันนะฮะนับตั้งแต่เริ่มโครงการ
การทุกอย่างไปก่อนนะแล้วก็จะมีการประสานผู้รับเหมามา
ชี้แจงต่อไปให้ทราบกันในวันศุกร์นี้ตอน
โมงเช้าเดี๋ยวชาวบ้านก็จะได้รับทราบข้อเท็จจริงทั้งหมด
แต่มันก็คือของใหม่แหละมันก็ไม่ใช่ของเก่าที่มันเป็นมาเนอะหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดปี